มาเล่าเพราะว่าเจ้าของคลิปเขาถามทีมข่าวมา ว่าหาคำตอบให้ผมหน่อย ครับ
ว่าตกลงแล้วดวงไฟสีแดงที่อยู่ข้างพระจันทร์เต็มดวงในคืนวันลอยกระทง
มันคืออะไรกันแน่ อะเดี๋ยวไปดูคลิปกันหน่อยค่ะ อ่า
นั่นน่ะ มันจะล่วงอะนะนะ มันเอาวิ่งเข้าวิ่งออกอะนะ เฮ้ยเออ เฮ้ยอะไรวะ ผมติดไม่มีเออ นี่นี่ดู เทียบเทียบกันดิ อันนี้อันนี้กล้องที่

อะไรคืนวันที่สิบเก้าพฤศจิกายนสี่ทุ่มสี่สิบห้านาทีฟังเสียงคุณวันลบค่ะ เราเรามีความบอกว่าอยากถ่ายรูป

นะครับ ก็เลยให้ลองแกเช็ดแผนกล้องดู

ก็เลยเอากล้องของเพื่อนของญาติ

พี่นะครับแล้วก็เราถ่ายในมุมทั้งสว่างแล้ว

ถ้ามันเป็นขยะที่ติดอยู่หน้าเลนจริงเนี่ย

พิกัดก็คือตำบลหินตั้งอำเภอเมืองจังหวัดนครนายก

เราก็ตรวจสอบให้นะครับต้องถามผู้รู้ นะฮะ ใช่
พลอากาศตรีถากูลเกิดแก้ว
ท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญวัตถุท้องฟ้า
บอกว่าถ้าดูจากคลิปนี้นะครับ

เมฆเนี่ยอยู่ก่อนดวงจันทร์พระจันทร์เนี่ยเต็มดวงจริงแต่มีเมฆอยู่ก่อนดวงจันทร์
ในคลิปเห็นชั้นเมฆชัดเจนส่วนดวงกลมสีแดงที่อยู่หน้าชั้นเมฆอีกทีนึง
เพราะฉะนั้นตรงนี้ชัดเจนว่าดวงแดงที่เห็นอยู่ถ้าเป็นวัตถุมันต้องอยู่ในโลกนี่แหละ
ไม่ได้ว่าอยู่หลังเมฆแล้วไปอยู่แถวดวงจันทร์แถวนู้น มันอยู่แถวด้านหน้านะครับ
ซึ่งเพราะฉะนั้นเห็นชัดว่าดวงนี้เนี่ยเป็นวัตถุในโลกไม่ได้อยู่นอกโลก
เท่าที่ดูจากคลิปเห็นว่ามีดวงแดงแค่กล้องเดียวนะเพราะฉะนั้นน่าจะเป็นลักษณะปรากฏการณ์ทางภาพถ่าย
หรือว่าเลนแฟร์ ซึ่งก็ตรงกับความเห็นของอาจารย์ออสนะฮะรองศาสตราจารย์ดรวิราชัยพุทธวงศ์นะครับ
ทั้งสองท่านยืนยันว่าไม่ใช่ปรากฏการณ์ทางธรรมชาติอะไรเป็นเรื่องของทางภาพถ่าย
ถ้า มือถือทั้ง สี่ เครื่องของเพื่อนๆเนี่ยถ่ายพร้อมกันจะต้องเห็นจุดสีแดงเช่นกัน นะครับ
ก็จะมีการโฟกัสไปที่ดวงจันทร์แล้วก็เกิด mirror หรือว่าเกิดเงาเป็นจุดสีแดง
ไม่ได้เกี่ยวกับปรากฏการณ์ธรรมชาติใดๆเลย

เดี๋ยวนี้กล้องมือถือนี่ระบบกล้องอะไรมันเยอะแยะไปหมด